ยังแสดงความคุกคามด้วยการระบุบอกว่าอยากจะไปเจอตัวเด็กน้อยที่โรงเรียนอีกด้วย
ใช่ก็เข้ามาคอมเมนต์เขียนอะไรกัน

อ๋อเหรอ ตายแล้วคุณแม่
จริงลูกน้องฉันนี่แหละตัวดี

ไม่มีเขาบ๊ายบายอยู่บ่อยไม่ใช่ฉัน

อยู่ดีคุณไปเขียนแบบนี้กับคนอื่นแบบนี้ได้ยังไงใช่ป่ะ